นี่ไง เร็ว
คลื่นรบกวนนี่คือฮาดราม่า
โดนหางเลขถูกโยนเป็นนางร้ายปอป่า

เพราะคุณสามีหนุ่มจินทำตัวดี

หญิงควรจะแบบปฏิบัติธรรมหน่อยเนาะ

ข้อความจะสู้ลูกเรายังรอเราอยู่
กระแสเห็นอกเห็นใจโถมเรื่องราว
เกี่ยวกับโพสต์อะไรยังไงไม่รู้
แต่ตอนนี้มีแฮชแท็กทีมเป้ยให้กำลังใจกันมาเป็นแถวเลย

ที่มีข่าวกระแสว่ายายเป้ยตีกับแฟน

พี่ไปเจอเขาที่ไหนมา

เจอแล้วยังไงเล่าสิไปเจอแล้วยังไงก็เฉยเจอเฉย

ที่ถูกเปิดเผยว่าสามีเนี่ยแอบไปมีเมียน้อยนะครับ

หนึ่งในนั้นก็คือคุณหนิงปณิตานะครับ

ที่เคยโพสต์ถึงขั้นจะฟ้องร้องข่าวนี้เลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าข่าวนั้นเนี่ยไปว่าแกบอกว่าอะไรนะแบบ
ว่าเป็นนางร้ายปากปลาร้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ก็มีคือจะได้เคลียร์ใจเคลียร์จิตอะ

เคลียร์จิต เคลียร์จิตก็คือเคลียร์ใจ

อะไรอย่างนี้เหรอ เคลียร์ใจคือต้อง

ทำไมหนิงต้องแถลงข่าวแทนเพื่อนเนอะ

ก็เหมือนกับไปเคลียร์จิต

ที่มีหลายคนเชื่อว่าเป็นของสาวเป้ยนะครับ
เริ่มต้นจากประโยคแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ
โพสต์ว่าโพสต์ว่าจะสู้ลูกยังรอเราอยู่
ก่อนที่วันถัดมานะฮะจะโพสต์ข้อความว่า
อย่างน้อยเราก็มี กำลังใจจากใครอีกมากมาย หยุดก่อน

ไม่เดี๋ยวก่อนเขามีอยากจะแถลงอะไรกับพี่เป็นการส่วนตัวหรือเปล่า อยากจะบอกอะไรเป็นการส่วนตัวไหม

คนที่พยายามซ่อมแก้วที่แตก

ก็เพราะว่าเขารักแก้วใบนั้นมากเท่านั้นแหละ

นางมีปัญหากันเหรอเธอ เอ๊ะจะต่อแล้ว อันนี้ผมไม่รู้
การไป ฮัลโหลค่ะ พี่อ้ำค่ะพี่มดดำบอกให้รถเมย์
รับสาย เพราะว่าตอนนี้เราจัดรายการกันอยู่ มีรายการสดข่าวใส่ไข่ on air สดเลย มีอะไรอยากจะเคลียร์ไหมครับ
กับเรื่องประเด็น พี่อ้ำมีอะไรจะเคลียร์ไหม
ก็ใช่ถามอะอะอะอะอะ พี่อ้ำอะพี่ หนุ่มกูได้ เปิดโฟนนะคะ คุณอ้ำสวัสดี ครับ ครับผมตอนนี้อยู่ในรายการนะฮะคุณอ้ำ สวัสดีครับ เปิดโฟนนะพี่อ้ำนะเปิดโฟนนะ ใช่คุณหนุ่มกรรชัยเลยพี่หนุ่มกรรชัยเลยเหรอครับเนี่ย ครับ คุณอ้ำคุณโทรมาหา เมียหลวงคุณเหรอฮะ อ๋อ อ๋อเมียหลวงปันใจ ตายแล้ว ตายแล้วใช่ครับเดี๋ยวนี้หลวงปันใจครับ

เดี๋ยวโทรกลับเท่านี้แหละจะอ่านข่าวแล้วพอแล้วมี

โลกอะลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้งานมันมันไม่เหมาะ
เขาหรือเปล่าแต่ก็มีกลุ่มหลายคนเขาก็บอกว่าก็มีก็มีโอกาสมีส่วนถ้าเกิดว่าเป็นการ คุณกำลังจะบอกว่าครอบครัวเขากำลังจะมีปัญหาอย่างนี้

เพราะว่าเขามีการโพสต์เอาไว้อย่างนี้นี่ไง
แต่ละคนมีงานเช้างานการแสดงน้องไม่อยากให้ไปอยู่แถวรัชดา เสียเวลา อ๋อกลัวต้องไป อืมเอาเอาเอาเอา อีกหน่อยก็ถ่าย